ท่านผู้ชมครับจับได้แล้วนะครับชายหนุ่มที่ลวงสาวรุ่นน้องให้มาดื่มเหล้าที่ห้อง
อืม ค่ะ แล้วก็ไปข่มขืนเขา หลอกเขาว่าเออเดี๋ยวแฟนเก่าน้องก็จะมานั่งดื่มกินด้วยกันนะ
น้องเขาก็ได้เจอแฟนเก่าก็ดีอยากจะเจออยู่เหมือนกันสุดท้ายแฟนเก่าไม่ได้มาหลอกเข้ามานะฮะ
แล้วก็ปล้ำเขาเลยนี่นะครับหญิงสาวคนนี้อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเธอเป็นชาวจังหวัดน่านนะฮะ
แต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่ตะมนต์หนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปแจ้งความที่สพนปลือเมื่อตอนตีสี่นะบอกว่าถูกเพื่อนรุ่นพี่ชื่อในพลุ
ข่มขืนเธอในบ้านเช่าอยู่ที่ซอยเขาตาโลในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองปลือ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในพลุที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่หลอกให้เธอมาที่บ้าน
บอกว่าเออมานั่งดื่มกินสังสรรค์กันหน่อยสิเดี๋ยวแฟนเก่าของเธอก็จะมาด้วยนะ
เธอก็เอ้า ก็ไปก็ได้จะได้เจอเจอกันด้วยไม่ได้เจอแฟนเก่ามานานแล้วนะครับค่ะ
อยากจะพูดคุยอะไรกันอยู่ ไปถึงบ้านเจอแต่ในพลุกำลังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เธอก็นั่งกินไปด้วยกันนะครับ แฟนเก่าไม่มาก็ไม่เป็นไรก็นั่งดื่มกินก็ได้ไหนมาแล้ว
สักพักเพื่อนของในพลุกลับไปครับเธอเองก็เห็นว่าในพลุเองก็เมาแล้ว
ก็พยายามช่วยพาตัวเข้าไปที่ห้องนอนจะให้ไปนอนแต่พอไปถึงห้องนอนกลับถูกในพลุ
ผลักลงไปแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าจนขาดแล้วก็ข่มขืนเธอก็เลยพยายามหนีนะฮะ
ต่อสู้ขัดขืนแต่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็สู้แรงไม่ไหว
สุดท้ายก็ฉวยโอกาสหนีออกมาได้นะครับแล้วก็มาแจ้งความ
หนูน้องพี่นะพี่จะทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้ หนูหนูน้องพี่นะพี่หนูน้องพี่พี่จะทำกับหนูแบบนี้ไม่ได้หนูก็พูดแบบนี้อะพี่ก็
ใช่แล้วหนูก็วิ่งไปเอามีดหนูก็แบบเราก็สู้เขาหนูก็ใส่ไปเติบที่พี่
นี่จะทำร้ายเขาด้วยนะครับสุดท้ายเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
ตำรวจสพนปลือไปจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
นาย นายพุราดรจำปาดงหรือว่าในพลุนะฮะอายุสามสิบสองปีที่บ้านที่เกิดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
คนนี้ฮะเขาก็สารภาพว่าก่อเหตุจริงเนื่องจากเมานะ
จากการสอบสวนบอกว่าทั้งสองฝ่ายรู้จักกันอยู่แล้ว
ก็นัดหมายกันมาที่บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าของผู้ต้องหาเอง
แล้วก็เมาก็เลยไปข่มขืนเขาถูกแจ้งข้อหานะครับ
ข่มขืนกระทำชำราวแล้วก็เรื่องของการใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ ค่ะ